ท่านผู้ชมครับมาตามกรณีนี้หน่อยนะครับ
คือเป็นเรื่องที่เห็นข่าวแล้วก็สงสารคุณยายนะครับที่สุโขทัยนะครับ
คุณยายวัยหกสิบเอ็ดนะครับที่เดินข้ามสะพานแขวนที่เป็นสะพานไม้ เก่าๆผุๆเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามันชำรุดฮะแล้วคุณยายก็ตกลงไปสูงนี่ยี่สิบกว่าเมตร
ใช่ค่ะจริงข้างล่างเป็นแม่น้ำค่ะแต่ว่าเป็นช่วงที่แรงพอดี
น้ำไม่มีแล้วเหลือแต่ทรายพอตกลงไปแขนหักสองข้างเลยนะคะ

ต่อให้มีน้ำก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเบื้องต้นสะพานนี้มันชำรุดมานานแล้ว
ติดป้ายบอกไปแล้วว่าอย่าใช้อย่าข้ามครับแต่ชาวบ้านบอกว่าไม่ข้ามไม่ได้อะ
ถ้าไม่ข้ามสะพานนี้ต้องไปสะพานปูนเดินไปอีกห้ากิโล โอ้โหเดี๋ยวว่าแต่เดินเลยคือ
ห้ากิโล ชาวบ้านบอกไม่ไหวคือมันต้องจำเป็นต้องใช้จริงจริง ขับรถขี่รถบางคนยังบอก
แต่มันก็อันตรายไงใช่ไหมแล้วมันก็มีคนที่พลัดตกลงไปจนได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสะพานแขวนซึ่งสร้างด้วยไม้นะครับ
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมนะฮะอยู่ที่หมู่เก้าตำบลทัพพึ่งอำเภอศรีสำโรง
สุโขทัยชาวสุโขทัยที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ถ้าดูข่าวบอกเราหน่อยนะครับว่าเออจริงแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ที่ต้องใช้กันอยู่แต่วันนี้คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะนะครับ
ไลน์กับเฟซบุ๊กนะครับ คุณยายท่านนี้นะครับ
ชื่อว่านางเนียนลอบุญอายุหกสิบเอ็ดปีตกลงไปบาดเจ็บสาหัส
แขนหักสองข้างตับฉีกมีเลือดซึมที่ตาขวา
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวรนะฮะข้างล่างแห้งฮะ
เป็นพื้นทรายนะครับ วันนี้มีคนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
นายมานะสวัสดิ์รักษาชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคุณยายเนียนเนี่ย
เขาอาศัยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำยมต้องเดินข้ามสะพานแขวน
ที่เป็นสะพานไม้แห่งนี้ไปทำงานที่ร้านปลาทูในพื้นที่หมู่เก้า
เนี่ยฮะระหว่างเดินข้ามมาถึงกลางสะพานไปเหยียบแผ่นไม้ที่มันผูกนะครับ
ก็ตกลงไปยังพื้นทรายข้างล่างซึ่งปกติก็คือแม่น้ำยม
แต่น้ำมันแห้งบาดเจ็บสาหัสยายเนียนได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านผ่านมาพอดีครับ ก็เลยไปเรียกกู้ภัยอบตทัพพึ่ง
ให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็มีชาวบ้านถ่ายภาพ
เอาภาพไปโพสต์ในสังคมออนไลน์เพื่อเตือนภัยกันเองด้วยนะครับ
แล้วก็เรียกร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซ่อมแซมให้ด้วย
เพราะชาวบ้านเดือดร้อนเนื่องจากสะพานมันชำรุด
ถ้าข้ามก็อันตรายไม่ข้ามก็นู่นแล้วฮะห้ากิโลเมตร
กันไปสองหมู่บ้านปกติเดินข้ามกันไปมาได้
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสุโขทัย
กำนันตำบลทัพพึ่งเจ้าของพื้นที่
ผู้มนวยการกองช่างอบตทัพพึ่งด้วยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่ง กำนันสำเริงนะฮะกำนันตำบลทับพึ่งบอกว่าสะพานแห่งนี้
ถูกน้ำพัดเอาเศษสวะเศษไม้มากระแทกสะพานช่วงหน้าฝน
จนสะพานชำรุดเสียหายมาตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการซ่อมเลยนะครับ
ก็เลยเอาป้ายห้ามใช้มาติดเอาไว้
อ่าแต่ชาวบ้านเขายังใช้ไง แล้วก็มีคนตกลงไปจนได้
โยธามาดูแล้วมันซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่ได้ก็สั่งปิด แต่เนี่ย ซ่อมไม่ได้ ผู้ว่าก็สั่งปิดไปก่อน

มีจักรยานไม่มีมอเตอร์ไซค์ อืมแกก็เลาะมาอย่างนี้ทุกวัน ประจำทุกวัน ทุกวัน บางครั้งเด็กก็มากันเป็นฝูงเหมือนกัน ตอนนั้นทราบเรื่องยังไงคะว่ามีคนตก
พอดีเด็ก เด็กตรงเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งลูกที่โรงเรียนประมาณเกือบแปดโมงอะ มาเห็น เจ็ดโมงกว่า
ประจำประมาณเจ็ดโมงเขาจะข้าม ประมาณเจ็ดโมงเขาจะข้าม แม่คือมันก็พูดยากนะ
เนี่ยฮะสะพานแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับค่ะหนึ่งก็คือเขาติดป้ายแล้วใช่ค่ะ
ว่าไม่ให้ผ่านอืมแต่ชาวบ้านก็คงจะมองว่าไม่เป็นไรนะค่ะ
ก็มันไกลอะถ้าจะอ้อมไปห้ากิโลอะ ชาวบ้านเขาบอกมันจำเป็นจริงจริงอะ
ก็ต้องข้ามไปทำงานอะทำมาหากินอะ สอง มันก็พังมาตั้งนานแล้ว
ทำไมไม่มีใครมาซ่อมค่ะถ้าเป็นความจำเป็นของชาวบ้านนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าสองหมู่บ้านเนี่ยเขาต้องข้ามกันไปมาค่ะ
ไปโรงเรียนไปวัดทำบุญทำงานทำการก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ก็เลยอยากวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหน่อยนะครับว่าช่วยซ่อมช่วยทำให้ใหม่หน่อย
ค่ะ นะคะ ชาวบ้านจะได้ใช้ได้เหมือนเดิม ครับ